คุณผู้ชมครับตลาดสีในเมืองไทยร้อนแรงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
เมื่อยักษ์ใหญ่เจ้าตลาดครับอย่างแบรนด์ที่ชื่อว่าสีเบเยอร์
หวังอัดฉีดให้มีกำลังซื้อกลับมาในช่วงนี้
ตลาดสีภาพรวมเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
นำโดยคณะผู้บริหารสร้างขบวนผู้แทนเลือกตั้งเทียม
แจกดอกกุหลาบและใบปลิวรอบอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ให้กับประชาชนที่สัญจรไปมา
พร้อมกับเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่
พลิกบทบาทตัวแสดงหลักน้องสีทนได้
ที่สื่อให้เห็นถึงนักการเมืองหญิงที่แข็งแกร่ง
ที่ทนทานทุกฤดูกาล
วันนี้ เราเอาขบวนแห่นะครับมา เดินเหมือนแจกใบปลิวนะครับ
แล้วก็ ให้ทุกคนมาเลือกสีเบอร์สี่นะครับ
ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ

แล้วก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนครับ
ส่วนค่ายสีเบเยอร์ปีนี้ลุกตลาดชุมชนท้องถิ่นมากขึ้น

จากเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนักร้องนักแสดง
มาเป็นอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง
พิธีกรรายการท่องเที่ยวชื่อดัง
อกย้ำแนวคิดลดโลกร้อนและการประหยัดพลังงาน
โดยมีสีเบเยอร์คูลเป็นเรือธง

ก็ค่อนข้างที่จะตรงกับแนวทางที่เราได้เลือกคุณอนุวัฒน์นะครับ

ซึ่งเขาเป็นผู้ประกาศข่าวซึ่งมีความจริงจัง
แล้วก็ใกล้ชิดกับ ประชาชนมากนะครับ

ก็มีแนวคิดอะไรที่ตรงกับทางเบเยอร์เหมือนกัน
กับผลิตภัณฑ์สีของเบเยอร์ด้วย
ผู้ประกอบการสีทาบ้านยอมรับ
ปีนี้ต้องกระตุ้นตลาดหนักขึ้น
เนื่องจากตลาดสีมูลค่ากว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
ปีนี้มีแนวโน้มถดถอยลงร้อยละห้าตามสภาพการสร้างบ้านใหม่ที่ชะลอตัวลงไป